พระพุทธปฏิมาปางห้ามสมุทร
เป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันจันทร์ในพระอิริยาบถยืน
พระจันทร์เป็นดาวแห่งความกรุณาและเสน่หา
ความในพระพุทธประวัติเล่าว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์
เพื่อทำลายทิถิมานะของพวกชะดินในคืนที่ฝนตกหนักและน้ำท่วมสูง
โดยเสด็จเดินจงกรมในกลางแจ้งโดยที่ไม่ทรงเปียกฝนแต่อย่างใด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน